มาถึงช่วงของช่วงใหม่ของเราของกินถิ่นเรา
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูของกินที่ถิ่นไหน

เมื่อสักครู่อยู่จังหวัดตรังคราวนี้ก็ลงไปหน่อยลงไปที่สงขลานะครับ
เพราะว่าที่นี่นะครับเขามีความหลากหลายด้านของอาหารการกิน
เพราะมีทั้งชาวไทยพุทธชาวไทยมุสลิมแล้วก็ชาวไทยเชื้อสายจีน

แต่คราวนี้ทีมข่าวของเราจะพาคุณผู้ชมไปกินเต้าคั่ว
อร่อยจริงของที่นี่เขานะฮะ
ถึงขณะที่เป็นเมนูที่พลเอกเปรมตินสุรานนท

ท่านชื่นชอบเมนูนี้ด้วย
ดังนั้นเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวนะครับ
คุณวัชรีดวงสายเขาโอ้โหไปรออยู่ที่สงขาแล้ว

ใครมาที่จังหวัดสงขลาหรือย่านเมืองเก่านะคะ
ก็ต้องมาชิมเมนูเต้าคั่วหรือที่หลายคนเรียกว่าสลัดปักใต้ค่ะ
เพราะว่ามีหน้าตาคล้ายๆกับสลัดของคนภาคกลาง
เป็นเมนูพื้นบ้านของคนที่นี่ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านเต้าคั่วรองเมือง

เข้าไปภายในร้านก็ไม่แตกต่างจากร้านธรรมดาทั่วไป
ที่ขายอาหารหลากหลายเมนู
ทั้งข้าวแกง ขนมจีน ข้าวมันแกง
และที่ขึ้นชื่อใครมาก็ต้องกิน
คือเท่าคั่วหรือที่คนปักใต้เรียกว่าเต้าคั่วค่ะ
อาพรเตชโตเจ้าของร้านเต้าคั่วถนนรองเมือง
ที่ขายเต้าคั่วเจ้าเก่าแก่มากว่า สี่สิบ ปีเล่าให้ฟังว่า

สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นอาหารที่มาจากประเทศจีน
โดยชาวจีนที่อพยพมาตั้งรกรากที่นี่

โดยเฉพาะน้ำจิ้มที่ดัดแปลงให้มีรสจัด
และเผ็ดเล็กน้อยเพื่อให้ถูกปากคนปักใต้ค่ะ
วันนี้อาพรจะมาสาธิตขั้นตอน

เพื่อใครอยากลองทำกินเองที่บ้านค่ะ
วัตถุดิบในการปรุงได้แก่ผักบุ้งและถั่วงอกลวก

เส้นหมี่ไข่เป็ดต้มยางมะตูม
เครื่องในหมู หัวหมู และ

และส่วนสำคัญของเมนูนี้คือน้ำราด
มีส่วนผสมของน้ำหวานตาลตะโนด
น้ำส้มโหนด พริกขี้หนู เกลือและกระเทียม
ขั้นตอนการทำหลังจากนึ่งเครื่องในหมูและลวกผักเสร็จแล้ว
เต้าหู้ไปทอดให้สุกหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ
จัดจานด้วยผักที่เตรียมไว้
วางเส้นหมี่กุ้งทอดไข่ต้มและราดด้วยน้ำราด
รวมทั้งพริกน้ำส้มเพิ่มความเผ็ด
คลุกเคล้าให้เข้ากันแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ
กรณีที่เป็นไอ้พวกหมูนะคะ
หมูต้มลวกอย่างนี้ซื้อได้ตามตลาดเลยค่ะ
คือไอ้พวกหมูพะโล้อะไรเอามาหั่นหั่นได้
แล้วก็ถ้าเกิดว่าที่บ้านอยากจะทาน
ยังไงก็คือเอาน้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้
เอามาผสมผสมผสมกัน
ถ้าเกิดว่าถ้าไม่มีไอ้น้ำส้มตะโนดจริง

ทำทานเองที่บ้านได้เลย
ลับของเมนูนี้อยู่ที่ส่วนผสมทั้งหมด

หากไม่สดจะเสียรสชาติทันที
และส่วนผสมทั้งหมดจะต้องใช้ในอัตราส่วนที่สมดุลกัน
เคล็ดลับอีกหนึ่งอย่างคือน้ำจิ้มค่ะ
ที่นี่จะมีส่วนผสมที่แตกต่างออกไปไม่เหมือนที่อื่น
โดยใช้น้ำส้มโหนดแทนน้ำส้มสายชู
และใช้น้ำหวานตาลตะโนดแทนน้ำผึ้งหรือน้ำตาลทราย
อยู่ที่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนี้คือเราอยากให้หวานหวานมาก
มันต้องคือออกแบบสามรสอะ

คือให้เปรี้ยวให้เปรี้ยวนำ
ส่วนผสมนี่คือพิเศษคือต้องน้ำตาลตะโนดมันต่างค่ะ

แต่คือมันจะอ่อนอ่อนรสหน่อย
แต่ถ้าน้ำเป็นน้ำตาลโตนดนี่คือมันจะเข้มข้น
มันจะอร่อยคือหวานหอมอะ
ที่สำคัญเมนูนี้ยังเป็นของโปรดพลเอกเปรมตินสุรานนท์
ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษด้วยค่ะ
ปัจจุบันร้านเต้าคั่วมีอยู่เพียงไม่กี่ร้าน
และนับเป็นอาหารว่างของคนใต้ที่นักท่องเที่ยวเดินทางผ่านไปมาก็ต้องแวะลิ้มลองค่ะ วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน